โหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา กลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะถึงเดือนเกิดของเราแล้วเราจะมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับผู้ที่เกิดเดือนเมษายนและพฤษภาคมเตรียมเลยค่ะเอาเอาความรักก่อนเลยไหม
การงานก่อน

ไม่ใช่ช่วงนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยจะโดดเด่นน่ะ

มันจะเป็นจ๊อปมาไวไปไวแล้วก็แต่ว่ารับเงินปุ๊บจบจบจบจบ
ระวังความที่เรารีบทำ

ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือเรื่องเจ็บตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะไปเร็วเหมือนกัน

คือมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาอยู่บ่อย
บ่อย ใครเชิญใช่ไหมไม่ได้รับเชิญ

หงุดหงิดเพราะฉะนั้นอย่าใส่อารมณ์กัน
อย่าใส่อารมณ์กันพยายามพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี

ต่อไปเดือนพฤษภาคมค่ะ
พฤษภานี่นิ่งมาก
ไม่ค่อยมีอะไรจะขยับให้เห็นเลย
ด้วยนิสัยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เกียจอยู่แล้ว
แต่ถ้าค้าขายเนี่ยถ้าได้ตังค์เมื่อไหร่เนี่ย
คนที่เกิดเดือนพฤษภาเขาจะลุกขึ้นมาทำงาน

ที่ได้เงิน ไม่ต้องพฤษภา สิงหาก็เป็น ทีนี้

แต่แต่เดือนนี้เป็นมากเป็นมากกว่าคนอื่น
ทีนี้เดือนนี้อะไรมันก็นิ่งค้าขายก็ค่อนข้างนิ่ง
เพราะฉะนั้นเมื่อนิ่งปุ๊บลองพัฒนาตัวเองสิ
ลองไปเรียนรู้เสริมหรือทำอะไรเสริมเข้าไป
หรือไม่งั้นนะก็ ลองลองปรับ

สมมุติว่าปรับดูซิแถมนู่นแจกนี่หรืออะไรอย่างนี้
เพื่อดึงดูดลูกค้า ลองดูนะคะ นี่ไงเออ

ความรักคือเหมือนกับว่าแต่มันไม่มีปัญหา

แต่คนที่ไม่มีก็คือไม่มีเลย
ไม่ได้ขนขวายหาใครเหมือนกัน

ทั้งหมดนี้ที่พูดมาเนี่ย
บอกเลยว่ามันคือสถิติ

เพราะคนเรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แตกต่างกัน

หนุ่มสาวเกิดเดือนไหน
มีเกณฑ์ขึ้นคานตลอดชีวิต

เชิญแม่หมอค่ะแม่หมอ

จริงมีอยู่แค่สามเดือนเนี่ย

ยึดติดกับรักครั้งแรก

ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีคู่เพียงแต่

หรือพ่อแม่เนี่ยเข้ามาวุ่นวาย
ทำให้เกิดอาการขึ้นคานได้โดยที่

บางคนเนี่ยถึงขนาดเหมือนเหมือนลูกแง่ติดแม่แต่จริงไม่ใช่

ช่างเคยเห็นไหมคนเกิดเดือนกันยายนจะแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามมาก

เลือกไปเลือกมาก็ไม่ได้สักที
เขาเรียกว่าเลือกนักมักได้แร่

คือส่วนใหญ่จะเป็นสามเดือนนี้ที่มักจะแบบว่าช้ากว่าคนอื่น

จริงแล้วเนี่ยการขึ้นคานไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ
แต่การมีสามีแล้วแบบว่าสามีนิสัยไม่ดีเนี่ยน่ากลัวกว่าอีก

การแบบว่าถ้ามีไม่ดีเนี่ยไม่มีดีกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มารักตัวเองมาก

มีเงินท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็อยู่ได้

อันนี้คุณแม่ยืนยันเลยมันเป็นเรื่องแบบว่าธรรมชาติมาก
คุณแม่ได้ดำเนินชีวิตไปจนถึงจุดหนึ่งที่โอเค
ตอนนี้เงินพร้อมแล้วรอแต่ผัว

วันนี้ได้อัปเดตดวงด้วยนะ

เขาเรียกว่าพ่วงทริคดีนะคะ

ใครที่เปิดมาดูไม่ทันคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่ปู สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่ปู

โปรดติดตามตอนต่อไป